มาก ๆ เลยนะครับ Happy birthday ค่ะ

ผมเชื่อนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ย

การท่องเที่ยวเนี่ยครับจะส่งเสริมอะไรหลายๆด้าน
ปลูกฝังคนให้เข้าใจในเรื่องของธรรมชาติ
ให้คนได้แบบ ลดการตึงเครียด
จากการทำงานไปผ่อนคลาย

การที่เราได้ประโยชน์ต่างๆแล้วเนี่ย
สิ่งที่สำคัญต่อมาคือว่ารายได้

ในการพัฒนาในการอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไป ค่ะ
รายได้จากการท่องเที่ยวจึงสำคัญ

คนท่องเที่ยวจะเข้าไปทำลายเนี่ยครับ
ทำไมเราไม่มีระบบการจัดการที่มันดีล่ะ
ทำไมในหลาย ๆ ที่ของต่างประเทศเนี่ย
เขาถึงมีการจัดการที่ดีและธรรมชาติยังเหมือนเดิม

เป็นดินแดนที่ในฝันของใครหลายๆคนของนักเดินทาง
เป็นที่มาของทฤษฎีชาวดาร์วิน
คนไปสัมผัสโลกใต้ทะเลของกาลาปากอส

สิงโตทะเลและแมวน้ำและอื่นๆอีกมากมาย

บางชนิดมีที่นั่นที่เดียวในโลก

เพราะว่าเขามีระบบการจัดการที่ดี

เราเดินทางผิดมาตลอดใช่ไหมพี่ติ๊ก

เฮ้ยเพราะธรรมชาติพังโทษนักท่องเที่ยว

เราจะมีหน่วยงานแล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆเหล่านี้
ในเมื่อเราผม พี่เลและคนอื่นๆ ครับ
เราต่างทำงานแล้วเราก็มีภาษี
ในการบำรุงแล้วเราก็ไว้ใจพวกเขา อ่าใช่

เนี่ย ไป ทำประโยชน์ให้ใช่ไปทำประโยชน์ มรรคผล หน่อย
ใช่แล้ว ช่วยปฏิบัติหน้าที่ให้ให้ตรงตามที่เราไว้วางใจนะครับ อืม อ่าอ่า

ความพิเศษที่สองบินบรรลือฤทธิ์มาพูดคุยเรื่องประโยชน์ของคำดูถูก

มีคนคนหนึ่งดูถูกผมว่า
ไอ้นักแสดงเต้นกินลำกิน

จะทำอาชีพอะไรที่จะได้เงินมา
ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครจ้างมาเล่นละครเล่นหนังแล้วจะทำอะไร

นั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในใจผมมาตลอด

ผมเรียนปวช ปวส ไม่จบ
คำดูถูกผมนั้นมันเป็นสิ่งทำให้ผมฮึกเหิม
ทำให้ผมรู้สึกว่าแล้วมึงก็ดูวันหนึ่ง

ผมจะทำให้คุณรู้ว่าคนอย่างผมเนี่ย

จากนั้นมาผมไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนจนกระทั่งจบจบปริญญาตรี
ที่ราชภัฏธนบุรี
นะครับแล้วตอนที่ผมจบราชภัฏธนบุรีนั้น
ผมได้เป็นตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัย
กล่าวปฏิญาณต่อหน้า รัชกาลที่สิบ
ยิ่งใหญ่มากที่สวนอัมพรนักศึกษา สี่พัน กว่าคน

ผมเรียนปริญญาโทต่อที่รามคำแหง
ผมเรียนอยู่สองปีผมจบปริญญาโท
ผมไม่รู้เลยว่าณวันนั้นถ้าไม่มีคำดูถูกวันนั้น

ผมรู้เลยว่าประโยชน์ของคำดูถูกเนี่ย

ทำให้เรามีการต่อสู้แรงต่อสู้
ต้านทานต่อคนที่มันดูถูกเรา

คนอย่างเรามันไม่ใช่คนที่จะมาดูถูกง่ายๆ

ต้องเอาคำที่ดูถูกเขา

แล้วก็มีแฟนๆจำนวนมากนะครับ

และมีโอกาสคงจะได้เจอกันนะครับ

แล้วก็เอ่อเจาะลึกนะฮะ
สำหรับการสัมภาษณ์ในบุคคลแต่ละบุคคลนะครับ

แล้วก็อยากจะรู้เรื่องราวของเขานั้นๆนะครับ
หรือว่าคนที่เป็นกระแสเป็นประเด็นอยู่ในช่วงนั้นนะครับ
เมื่อจะครบรอบ สอง ปีในเร็วนี้นะครับ

ได้มาพูดได้มาคุยในสิ่งที่ อยากจะพูดอยากจะคุยกันนะครับ
เพราะว่ารายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่มีคนสนใจเยอะมากนะครับ
หาแต่สิ่งที่ดีหาดาราที่หรือคนที่มีชื่อเสียงนะครับ
มาพูดมาเล่าในสิ่งที่ดีๆ
พร้อมที่พี่น้องประชาชนจะเป็นแบบอย่าง
หรือฟังแล้วเกิดประโยชน์นะครับ ฟังแล้วมีแรงบันดาลใจ
ผมเป็นคนหนึ่งที่จะติดตามรายการนี้ตลอดไป
ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขตลอดไปนะครับ
ยินดีด้วยครับครบรอบสองปีครับผมสวัสดีครับ
ในสองปีนั้นนะครับ ก็ดีใจนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมามา talk ด้วยนะครับ
ก็ ขอแสดงความยินดีกับรายการด้วย
แล้วขออวยพรนะครับให้ให้รายการเนี่ยครับก้าวต่อไป
แล้วก็อย่าลืมติดตามติ๊กด้วยนะครับ ติ๊กเองก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้แล้วนะครับ

สวัสดีค่ะ น้องลำไยไหทองคำค่ะ
ดีๆ แบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
อยากให้มีรายการแบบนี้เยอะๆครับผมมันมัน

แล้วก็ได้ผลิตอะไรดีๆแบบนี้
มาให้คนไทยเราได้ดูกันไปเรื่อยๆครับผม

รวมถึงท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับนะคะ

แล้วก็ขอให้สมปรารถนาในทุกสิ่งอย่างนะคะ
ที่เป็นโชว์ที่แบบทุกคนชอบดูกันมากๆนะคะ
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม